จากไปเที่ยวพักผ่อนแล้วการเดินทางช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย
เพราะว่ารัฐบาลเองก็ประกาศชัดเจน เจ็ด วันอันตราย
จริงแล้วคุมเข้มมาตลอดทั้งปีนั่นแหละ

และเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นสุดท้ายก็เกิดขึ้น
เป็นอุบัติเหตุใหญ่เกิดขึ้นรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับรถตู้เนี่ยวิ่งจากจันทบุรีจะเข้ากรุงเทพมหานคร
แต่ว่าเบื้องต้นคาดว่าอาจจะมีการเสียหลัก
ก็พุ่งลงไปข้างทางแล้วก็ฉลับขึ้นมา
ชนประสานงากับรถกระบะอีกฝั่งหนึ่งอย่างจังนะครับ
เหตุการณ์นี้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
ผู้เสียชีวิตเบื้องต้นตัวเลขอยู่ที่ ยี่สิบห้า รายด้วยกัน บาดเจ็บอีก สอง คน
นะครับทางด้านของบขศก็บอกว่าการช่วยเหลือเยียวยา
ผู้ที่บาดเจ็บผู้ที่เสียชีวิตนี้
จะได้รับการดูแลแน่นอนนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นอุบัติเหตุหมู่ครั้งใหญ่ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ
เป็นเหตุสลดที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายสาม
เส้นบ้านบึงแกลงครับช่วงกิโลเมตรที่ยี่สิบหก
ตำบลหนองอิรุณอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
จุดที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากตลาดเนื่องจำนง
ประมาณสักสองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ

ระดมฉีดน้ำดับเพลิงซึ่งกำลังโหมลุกไหม้นะครับ
รถตู้โดยสารคือผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่า
คือทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก
อยากจะเข้าไปช่วยเหลือก็ช่วยไม่ได้ครับ
เพราะว่าพอชนปุ๊บสักพักหนึ่งไฟลุกไหม้ทันที
รถตู้โดยสารคันนี้เป็นรถตู้โดยสารสายกรุงเทพ
จันทบุรีจอดอยู่บนถนนนะครับ
สภาพก็ถูกชนแล้วก็ไฟลุกโหมทั้งคัน
ดับเพลิงพบคนขับแล้วก็ผู้โดยสาร
ไปถึงที่ก็พบแล้วว่าเสียชีวิตติดอยู่ในรถ
สภาพศพก็ดำไหม้เกรียมนะครับถูกไฟคลอก
ส่วนคู่กรณีที่ชนกันนะครับ
เป็นรถกระบะสภาพคือพังยับเยิน
เพลิงลุกไหม้ด้านหน้าเสียหายทั้งหมด
มีผู้เสียชีวิตหลายรายเช่นเดียวกัน
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นั้นพบมีผู้เสียชีวิต
ล่าสุดนี้ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า คนนะครับ
แยกเป็นผู้โดยสารรถตู้ สิบสี่ คน
คนนี้ก็เป็นชายสี่คนหญิงสิบคน
ส่วนอีกจำนวนหนึ่งก็คือผู้เสียชีวิตจากรถกระบะมี สิบเอ็ด คน
ใน สิบเอ็ด คนนี้แบ่งเป็นชาย ห้า หญิง หก ครับ
มีผู้รอดชีวิตสองคนมากับรถตู้หนึ่งคน
และมากับรถกระบะอีกหนึ่งคน
สาเหตุในเบื้องต้นยังไม่สามารถสรุปได้แน่ชัดนะครับ
แต่รู้เพียงแต่ว่ารถตู้คันนี้วิ่งจากจันทบุรี
ตั้งใจมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร

คาดว่าอาจจะมีการเสียหลักลงร่องกลางถนน

ชนประสานงาเข้ากับรถกระบะอย่างจัง

เจ้าหน้าที่ก็จะเร่งสืบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้ง
นายนพรัตน์การุญยวนิชรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายบริหารการเดินรถ
บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขสบอกว่า สั่งการให้นายสถานีขนส่งจันทบุรี
ลงพื้นที่เกิดเหตุเพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและเสียหายในเบื้องต้นเนี่ย
ทราบเพียงว่าเป็นรถตู้โดยสารร่วมบขสหมวดตนั่นก็คือรถตู้โดยสารประจำทางปรับอากาศนะครับ
เดินรถในเส้นทางที่แยกย่อยจากเส้นทางเดินรถสายหลัก มีระยะทางจากกรุงเทพไม่เกิน สามร้อย กิโลเมตร
ให้สังเกตได้จากสติ๊กเกอร์คาดรถจะเป็นแถบสีฟ้าเขียวนะครับ
ขณะเดียวกันบขสบอกด้วยว่าจะเร่งตรวจสอบกับบริษัทประกันภัยที่รถตู้เนี่ย
ได้ทำเอาไว้ยืนยันว่าผู้โดยสารและผู้ได้รับความเสียหายทุกคน
จะได้รับเงินช่วยเหลือตามที่พรบรถยนต์กำหนดเอาไว้พร้อมทั้งเงินประกันจากบริษัทเอกชน
ซึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทั้งผู้เสียชีวิตและเป็นกำลังใจให้กับผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าก็เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีเลย ค่ะ